เดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นช่วงที่พี่น้องชาวไทยมุสลิม
เพื่อประกอบพิธีฮัตตามบทบรรยัติในศาสนาอิสลาม

แล้วก็ช่วยเหลือดูแลจากคณะกรรมการ
ส่งเสริมกิจการฮัตแห่งประเทศไทย
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกรรมการ
และก็มีบทบาทในการติดต่อประสานงานกับทางการของซาอุดีอาระเบีย
เพื่อให้การประกอบศาสนกิจเป็นไปอย่างราบรื่น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศของการส่งฮุดยาสหรือผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิม
ที่กำลังจะเดินทางด้วยเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากจังหวัดนราธิวาส
ไปประกอบพิธีฮัทยังประเทศซาอุดีอาราเบียในปีนี้
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นและเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ
ท่ามกลางบรรดาสมาชิกครอบครัวและญาติพี่น้อง ที่มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
เพื่อเป็นกำลังใจและร่วมกันอำนวยพรให้การปฏิบัติศาสนกิจครั้งนี้เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น
โดยกิติทัศน์พัฒนภงหนึ่งในผู้แสวงบุญจากจังหวัดสงขลา
ที่จะเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจยังประเทศซาอุดีอาราเบียเป็นครั้งแรกบอกว่า
ส่วนตัวแล้วรู้สึกตื่นเต้นและกังวลเล็กน้อย ก็กังวลครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือภาษาที่เราใช้นั้นส่วนมากเป็นคนพื้นเพอยู่จังหวัดสงขลา
ภาษาไทยใช้ภาษาไทยเป็นตัวใหญ่แล้วก็การตัวไปต่างประเทศแล้วภาษาในการสื่อสารกับทางนู้นอาจจะไม่เรียกไม่ไม่สะดวกบางครั้งเราจะไม่เข้าใจ ก็เคยคิดยุ่งยากในใจเหมือนกัน อัดออก แล้วหนูดู ด้านนางสุริรัตน์วงศ์เสงี่ยม หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม
และที่ปรึกษาสำนักงานกิจการฮัจญ์

อำนวยความสะดวกและดูแลชาวไทยมุสลิม
ที่จะไปประกอบพิธีฮัทของรัฐบาลไทยนั้น
ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัทแห่งประเทศไทยขึ้น
ประกอบด้วยกรรมการและคณะทำงานหลายภาคส่วน
เพื่อช่วยเหลือและติดตามฮุดยาสชาวไทยอย่างใกล้ชิด
อย่างในปีที่แล้วก็ช่วยพยายามช่วยประสานติดต่อในเรื่องอามีผู้เสียชีวิตหนึ่งท่านนะคะ
ก็ได้ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามนะคะผู้ผู้ป่วยนะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อีกประมาณสี่ท่านรู้สึกนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือแล้วก็สามารถกลับมาประเทศไทยได้ด้วยความเรียบร้อย
สำหรับบทบาทของกระทรวงต่างประเทศในฐานะกรรมการของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย
ก็ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการดำเนินงานส่งเสริมดูแลผู้ที่จะเดินทางไปประกอบศาสนกิจดังกล่าวมาโดยตลอด
ขณะเดียวกันก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกับสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย ในด้านการตรวจลงตาวีซ่าด้วย
ทางกระทรวงต่างประเทศยังได้มอบหมายให้กงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาเป็นตัวแทนของกระทรวงในการอำนวยความสะดวกชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
ยังประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นประจำทุกปี
ทั้งนี้การประกอบพิธีฮัทเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติห้าข้อของศาสนาอิสลาม
กำหนดให้กับชาวมุสลิมทุกคนที่มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและทรัพย์สิน
จะต้องประกอบพิธีฮัทให้ได้อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ถือเป็นศาสนกิจสำคัญที่ชาวมุสลิมทุกคนมีความมุ่งหวัง
ว่าจะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัทให้ได้
ดังนั้นในเทศกาลฮัททุกปีก็จะมีชาวมุสลิมจากทั่วทุกมุมโลก
เดินทางไปประกอบพิธีฮัทกันอย่างเนืองแน่น
ซึ่งในปีนี้ก็มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมรวมอยู่ด้วย เก้าพันหกร้อยสอง คน
จากจำนวนที่ได้รับการจัดสรรโควต้าจากซาอุดีอาระเบียทั้งหมด
คนด้วยกัน ตีสิริเสวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน